ย้ำนะเราอยากให้สงกรานนี้เป็นสงกรานที่ปลอดภัย

รวมถึงเรื่องของโควิดด้วย
เพราะว่าจากที่กระทรวงสาธารณสุขบอกว่า

ตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจจะไปแตะวันละแสน

ดังนั้นเดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์วิเคราะห์กันนะคะในช่วงนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊คฮะ ท่านผู้ ชมครับค่ะ ครับ
วันนี้วันที่สิบสองแล้วครับวันแน่นอนถนนทุกสายจากกรุงเทพ
ไปเส้นทางภาคเหนือเส้นทางภาคอีสาน จินตนาการได้เลยว่าจะติดและหนาแน่น
เรื่องของเจ็ดวันอันตรายมาจนถึงวันนี้เอาบอกให้รู้หน่อยว่า
โดนจับเจอคุมประพฤติไปแล้ว สี่ร้อยห้าสิบเก้า คดีแล้วนะครับ
เนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาเมาแล้วขับเจอเข้าไปแล้วสามร้อยคดี
ฉะนั้นแปลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเอาจริง
ทุกปีที่ผ่านมาพอใกล้วันเดินทางหรือวันช่วงเทศกาลสงกราน
เราจะได้ยินเสียงเตือนเรื่องเจ็ดวันอันตราย
แต่ว่าปีนี้เสียงเตือนเรื่องเจ็ดวันอันตราย
กลบด้วยเสียงเตือนเรื่องโควิด
เพราะกังวลกันว่าปีนี้ตัวเลขคนเจ็บคนตายจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กไปเสียแล้ว
ถ้าไปเปรียบเทียบกับการเป็นห่วงคนติดโควิด หลังเทศกาลสงกรานต์ผ่านพ้นไป
ลูกหลานจากกรุงเทพปริมณฑล
เอาเชื้อไป ไปติดพ่อแม่ปู่ย่าตายายในต่างจังหวัด
เพราะว่าติดแล้วไม่มีอาการไม่รู้ว่าตัวเองติด
หรือทั้งลูกหลานจากกรุงเทพก็ไปรับเชื้อจากญาติพี่น้องในต่างจังหวัด
ไม่ใช่เฉพาะคนในกรุงเทพลูกหลานกรุงเทพไปเอาเชื้อไปแพร่อย่างเดียวนะ
การไปรับเชื้อจากต่างจังหวัดก็มีโอกาสสูงเพราะดูหลายตัวเลขแล้วเนี่ย
ผู้ติดเชื้อต่างจังหวัดเนี่ยติดเชื้อกันหนักมาก
แล้วถ้าเปรียบเทียบกับประชากรเนี่ยหลายจังหวัดติดเชื้อหนักกว่ากรุงเทพอีก
ช่น กรุงเทพเนี่ยวันเดียวติดเชื้อ ตัวเลขวันที่สิบเอ็ดนะ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย ชลบุรีวันเดียวติดเชื้อ หนึ่งพันสามสิบหก ราย นครศรีธรรมราชติดเชื้อวันเดียว แปดร้อยสามสิบเอ็ด ราย
กรุงเทพมันติดมากที่สุด สามร้อยหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่อย่าลืมว่า
กรุงเทพเนี่ยมีคนอยู่อาศัยทั้งมีทะเบียนบ้านและไม่มีทะเบียนบ้าน
ล้านคนนะหรืออาจจะมากกว่านั้น
แต่ชนบุรีเนี่ยมีประชากรเพียงหนึ่งล้านสามแสนคนกว่านิด
แต่ติดเชื้อตั้งพันสามสิบหก
กรุงเทพเจ็ดแปดล้านติดเชื้อสามพัน สามพันกว่า
ชนบุรีคนแค่ล้านกว่าแต่ติดเชื้อพัน
ก็แปลว่าอัตราการติดเชื้อต่อประชากรเนี่ยมากกว่ากรุงเทพไง
หรือแม้กระทั่งหลายจังหวัดในภาคอีสานก็ติดเชื้อมากกว่าในกรุงเทพ
ถ้าเอาอัตราประชากรมาเปรียบเทียบอย่างที่ว่า
นี่ไงฮะคือข้อมูลที่บอกว่า
เอาเข้าจริงเนี่ยไม่รู้ใครจะเอาเชื้อไปแพร่ใส่ใคร
หรือใครไปรับเชื้อมาจากใคร
มันว่ากันไม่ได้แล้วสถานการณ์อย่างนี้
เมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าถ้าเราไม่ช่วยกันระมัดระวังตัวเอง
โอกาสที่จะเกิดซึนามิโควิดมีสูงมาก
หลังสงการเทศกาลสงการผ่านพ้นไป
วันนี้เนี่ยมีคนเชื่อว่า
ตัวเลขคนติดเชื้อจริงต่อวันนะ
แล้วต้องไปนับรวมกับตัวเลขนอกระบบ

คือตรวจเองแต่ไม่ได้บันทึกติดแล้วไม่ได้บันทึก

น่าจะเป็นวันละแสนแล้วที่ติดเชื้อตอนนี้
แล้วมีคนบอกว่าเราจะปล่อยให้คนติดเชื้อมากขนาดนี้ไม่ได้
เราจะปล่อยให้คนตายเพราะโควิดวันละร้อยกว่าศพไม่ได้

เพราะว่าฝ่ายที่เขาทำฝ่ายที่ปฏิบัติ

โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย

บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย

ไม่มีวันพักไม่มีวันพักร้อน
พักไม่ได้ป่วยไม่ได้
แต่ตายได้แล้วก็ตายไปหลายรายแล้วด้วยเพราะติดเชื้ออันเนื่องมาจาก

ทีนี้ถ้าสงกรานผ่านพ้นไป
แล้วเกิดซึนามิโควิดขึ้นมา
แล้วจะนำไปสู่สถานการณ์ที่เคยเกิด

บุคลากรทางการแพทย์เอาไม่อยู่

ภาพที่เคยเกิดขึ้นกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ภาพที่เคยขึ้นเกิดขึ้นกับหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์

เคยเขียนกรอนถึงบุคลากรทางการแพทย์เอาไว้ว่า
นี่คือที่นอนคนอ่อนล้า
ไม่มีหมอนไม่มีผ้ามาห่มหนาว
เป็นเพียงการงีบพักสักชั่วคราว

นอนยาวได้ข้ามคืน
เหนื่อยเครียดกดดัน
วันต่อวันต้องข่มความขมขื่น
ต้องเตรียมรับการทับถมล้มทั้งยืน
ต้องทำหน้าให้ชื่นว่ายังไหว

เรื่องราวที่ผมคิดว่า

ภาพอย่างนี้และภาพหมอที่ทำงานกันเหนื่อยหนักเนี่ย
ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก เมื่อสงกรานผ่านพ้นไป
ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของพวกเรา
หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ ต้องมาอยู่ในสภาพนี้
ถ้าเราช่วยกันรับมากที่สุด หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
ก็ไม่ต้องมาเจอสภาพอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในจอ
นั่นคือวิกฤตโควิดแล้วที่จะแถมท้ายอีกเรื่องหนึ่ง
ที่จะตามมาติดติด หลังสงกรานผ่านพ้นไปครึ่งเดือน
คือวิกฤตพลังงาน และวิกฤตเศรษฐกิจ
เพราะเริ่มวันที่หนึ่งพฤษภาของจริงมาแล้วครับ
รัฐบาลจะปล่อยราคาน้ำมันดีเซลให้ลอยตัว
ไปตามกลไกตลาด เพราะว่าเอาเงินกองทุนน้ำมันไปอุ้มต่อไม่ไหวแล้ว
พอดีแซวขึ้นราคาไปตามภาวะตลาดโลก
ภาคขนส่งทั้งส่งคนทั้งขนส่งสินค้า
หนีไม่พ้นหรอกครับต้องขึ้นราคา
ราคาสินค้าทั้งหลายทั้งปวงก็หนีไม่พ้น
ต้องปรับราคากันเป็นทิวเป็นแถว

ไม่ว่ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จะใช้พลังและความสามารถ
ตรึงไว้แค่ไหนก็เอาไม่อยู่
แล้วยิ่งถ้าวิกฤตรัสเซียยูเครน
ลากยาวไปอีกนาน
สถานการณ์ด้านพลังงาน
ก็จะอาการหนักไปเรื่อย
แล้วเราจะเตรียมรับมือกันยังไง
เราจะดำรงชีวิตกันยังไง

รายจ่ายมันเพิ่มยุบเพิ่มยับ

และรายได้หดหายไปกว่าเดิมด้วย

คือรัฐบาลอย่าคิดแต่ว่า
จะยื้อยุดฉุดอำนาจไว้ในมือให้ได้นานที่สุด
แต่รัฐบาลต้องถามว่า
อำนาจที่ท่านมีอยู่ในมือ
จะสามารถช่วยประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน
ในวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญอยู่
ผมสะท้อนภาพให้เห็นสองเรื่อง

หลังเทศกาลสงกรานผ่านพ้นไป
ประเมินกันว่าคนอาจจะติดโควิดกันวันละเป็นแสน
วงการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์จะเกิดวิกฤตอีกครั้งหนึ่ง
อันที่สองคือวิกฤตเศรษฐกิจ
ที่กระทบมาจากทั้งเรื่องโควิดเอง
และกระทบมาจากเรื่องสงครามรัสเซียยูเครน
แล้วมันจะฉุดให้ราคาพลังงาน
ราคาน้ำมัน ราคาสินค้า ราคาค่าขนส่งแพงขึ้น

สนุกสนานกับสงกรานให้เต็มที่
แล้วกลับมาต้องเผชิญกับของจริงแล้วครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
มันก็เป็นการสะท้อนที่อาจารย์บอก
เดี๋ยวกลับมาก็ต้องเผชิญกับของจริงของจริงอะไรบ้าง
ตัวเลขพวกโควิดอะไรต่างด้วย
ต้องระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สุขสรรค์วันปีใหม่ไทยกันมา